หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับน้องเนี่ยพลัดตกลงไป
ที่พ่อกับแม่ไปทำงานนะครับปรากฏว่าก็ตกลงไปในหลุมลึกนะครับ
คือช่วยเนี่ยต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดขึ้นมานะ
เนี่ยฮะหลุมมันแค่เนี้ยนะครับ อยู่ดีๆตกพลุบลงไปเลย นะ ค่ะ
ใช้รถแบ็คโฮลขุดดินจนไปถึงตัวน้องแล้วก็เอาขึ้นมา
แต่ว่าที่สุดแล้วน้องก็ไม่ไหวฮะเสียชีวิต นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับต้องขุดกันจนดึกเลยนะฮะ
ในท้องที่ของสพบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ทางตำรวจกับทีมกู้ภัยทีมกู้ชีพ อ่าอุปกรณ์ช่วยเหลือ
ไฟส่องสว่างก็ไปที่จุดเกิดเหตุอยู่ที่กลางไร่อ้อยในพื้นที่
หมู่สิบสองตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพัน เพื่อช่วยเหลือเด็กชายเด
คือไม่สามารถนำตัวขึ้นมาได้นะครับ หลุมดินหลุมเนี้ยมันลึกมาก
แล้วก็แคบด้วยนะครับคาดว่าเป็นหลุมสำหรับการเจาะ
บ่อบาดานเก่าอ่าความกว้างปากหลุมแค่ประมาณสามสิบ
สามสิบห้าเซนติเมตรลึกถึงสี่เมตรนะครับ อืม
น้องอยู่ที่ก้นหลุมเลยคือแบบติดแน่นอยู่ข้างล่างเลย
ค่ะขึ้นมาเองเนี่ยไม่ได้แน่ ส่งเชือกลงไปพยายามจะดึงขึ้นมายังไงก็ไม่ได้นะครับ
ช่วงแรกแรกที่เจอเด็กเนี่ยเด็กยังพอมีสติพูดตอบโต้ขึ้นมาได้ นะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเริ่มเย็นเริ่มค่ำ แล้วยังช่วยขึ้นมาไม่ได้
น้องก็เริ่มหมดแรง เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถแบ็คโฮสองคันนะครับ
เอามาขุดดินรอบรอบหลุมนะก็ต้องขุดอย่างระมัดระวังอีกค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าจะไปโดนน้องอะดินเดินมันร่วงลงไปเนี่ย
มันจะยุ่งไปกันใหญ่นะครับเอาท่อพีวีซีนะ
ขนาดพอดีกับปากหลุมหย่อนลงไปด้านล่างเอาไว้แบบ
เป็นการป้องกันตัวเด็กไม่ให้ถูกอันตรายจากที่ตักของแบ็คโฮ
หรือว่าหินหรือว่าดินที่จะร่วงลงไป ตอนที่ทำการช่วยเหลือเนี่ย
พบว่าน้องเดชาธรวัยหกขวบเนี่ยก็เริ่มหมดแรงไปเรื่อย
หมดแรงจนถึงขั้นหมดสตินะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิ่งลงมือกันใหญ่
เร่งมือกันใหญ่นะครับใช้เวลาอยู่ชั่วโมงเศษ

ก่อนหน้านี้อีกหลายชั่วโมงนะที่ตกลงไปแล้วช่วยไม่ได้เนี่ย
ชั่วโมงเศษก็ขุดดินนำตัวน้องขึ้นมาได้ในสภาพหมดสติ
เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือปั๊มหัวใจทันทีนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
พ่อมารับจ้างตัดอ้อยอยู่ในพื้นที่ไร่อ้อยเนี่ยที่ตำบลวังพิกุลเนี่ยนะครับ
แล้วก็ปล่อยลูกชายวิ่งเล่นตามภาษาเด็ก ค่ะ
ไปสักครึ่งชั่วโมงได้ยินเสียงลูกหวีดร้อง
ก็นึกว่าลูกเนี่ยหลงอยู่ในป่าอ้อย
แม่ก็ชวนพ่อเนี่ยแล้วก็เพื่อนคนงานช่วยกันเดินตามหาเด็กชายเดชาธรนะ
หายังไงก็หาไม่เจอนึกว่าหลงอยู่กลางไร่อ้อย
มันขึ้นทึบไปหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ้อยที่มันขึ้นอยู่นะสูงสูงอะ
เจ้าของไร่อ้อยเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยแถวนี้มันมีหลุมดิน
มันเป็นหลุมดินลึกหลุมดินเก่าเป็นบ่อบาดานเก่า
ก็เลยพากันไปดูพบว่า เด็กชายเดชาธร ตกลงไปในหลุมนี้จริง
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาก็เป็นอย่างที่เล่าให้ท่านฟังนี่แหละ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะฮะ คือเป็นความโชคร้ายหลายอย่างนะ ค่ะน่าสงสารมาก
คือเอาละมากับพ่อกับแม่อาจจะดูแลกันไม่ทั่วถึง
ใช่ค่ะแล้วมันใช้เวลานานกว่าจะเจอแล้วกว่าจะช่วยขึ้นมา
แล้วอย่างที่เห็นภาพคือปากบ่อมันแคบมากจริง
ก็ระวังนะฮะดูแลลูกหลานใกล้ชิดกันหน่อย